ค่ะมีกลุ่มเพื่อนก็ล้อมวงดื่มเหล้ากันอยู่ที่ท่าน้ำวัดสะอ้าน

ดื่มเหล้าจนเมาแล้วก็มีเพื่อนกระโดดลงไปในน้ำ
บอกเพื่อนว่าจะเล่นซ่อนหากัน

หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอแล้วตอนนี้

กู้ภัยฉัดเชิงเซาชุดประดาน้ำก็ช่วยกันค้นหานะคะ

นี่นะคะท่าน้ำวัดสะอ้าน
ที่อำเภอบางปะกงช่วงเย็นเมื่อวาน
ตำรวจสพบังปะกงไปตรวจสอบค่ะ

เนี่ยก็ผู้ชายอีกสองคนผู้หญิงอีกคนนึง
นางสาวเกษราอายุสี่สิบสองเพื่อนของผู้สูญหายบอกว่า
ตัวในออฟชอบเล่นซ่อนหาในน้ำ

บ่ายโมงเมื่อวานดื่มเหล้ากันอยู่ท่าน้ำ
พอเมาได้ที่บ่ายสอง
ตัวในออฟเดินไปที่ท่าน้ำ

พอในออฟเมาได้ที่เดินไปท่าน้ำท่าที่หนึ่ง
ท่าหนึ่งห่างกันสามร้อยเมตรถอดเสื้อถอดผ้าถอดรองเท้า

บอกว่าเนี่ยจะเล่นซ่อนหาแล้วก็ว่ายน้ำ

สักพักนึงค่ะก็ลอยตัวขึ้นมา
มาถึงท่าน้ำที่สองที่เพื่อนนั่งดื่มเหล้ากันอยู่
แต่สักพักจมลงไปอีก
เพื่อนก็เข้าใจว่าพยายามจะซ่อนตัว อยู่ใต้เขื่อนที่เป็นโพรงครับ
ก็เขาชอบเล่นซ่อนหาก็นึกว่าซ่อนตัวพยายามจะซ่อนแกล้งเพื่อน
แต่คราวนี้หายไปเป็นชั่วโมง
เป็นชั่วโมงค่ะเพื่อนเพื่อนก็ตกใจช่วยกันหาหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ
จนสามโมงเย็นแจ้งตำรวจแจ้งกู้ภัย
ค้นหากันหกชั่วโมงไม่เจอ
ก็เลยต้องยุติเป็นการชั่วคราวเพราะน้ำมันน้ำขึ้นนะคะแล้วก็ลมแรงมากด้วย
ก็พูดอย่างเงี้ยก็ไม่ได้คิดอะไร แล้วแล้วแล้วเขามุดตรงไหนเขามุดตรงไหน ไม่ไม่ที่เราเห็นเราเข้าจากตรงไหนตรงไหน ไหลมา ก็มุดแถวเนี้ยแถวเนี้ย ตรงเนี้ยมาทางเนี้ยค่ะ
ใช่ไหม แล้วไหลหายไปตรงไหน ใช่มาทางนี้ค่ะ พอมาทางนี้พอทาง พอมาทางนี้ปุ๊บพอมาตรงนี้ปุ๊บหนูก็ไม่ได้สนใจพี่พี่มาศก็เลยบอกว่าเขา อ่าพี่มาศก็เลยบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวมันก็กลับมาไม่ต้องสนใจมันหรอกเดี๋ยวมันก็กลับมาเองเขาพูดแบบนี้ ไม่มีน้ำหรอก
คิดว่าเดี๋ยวเพื่อนก็กลับมาเองคิดว่าเพื่อนก็เล่นแกล้งเพื่อนเหมือนที่เคยทำ
วันนี้ตั้งแต่เช้าเลยชาวบ้านเจ้าหน้าที่กู้ภัยสามสิบนาย
เรือท้องแบนสี่ลำเจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำอีกสี่คนก็ช่วยกันค้นหา
ผิวน้ำใต้น้ำริมฝั่งยังไม่เจอนะคะ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์หน่วยกู้ภัยฉะเชิงเซาคุณนัทธริศก็บอกว่า
วันนี้เน้นค้นหาผิวน้ำรัศมีสองกิโลนับจากสะพานมอเตอร์เวย์
ข้ามแม่น้ำบางประกงใกล้ท่าน้ำวัดท่าสะอ้าน
อุปสรรคคือน้ำขึ้นน้ำเชี่ยวมันยากมากนะคะการค้นหา
แม่ของผู้สูญหายบอกว่าตอนเช้าไปทำพิธีขอขมาพระแม่คงคา
เจ้าที่เจ้าทางโปรยดอกไม้ที่ริมท่าน้ำ ก็อธิษฐานว่า
ขอให้พบลูกชายให้เร็วที่สุดแม่ก็เล่าให้ฟังล่ะค่ะว่า
ปกติลูกชายก็มาดื่มเหล้าตรงนี้เป็นประจำเลย ก่อนที่ลูกชายจะหายไป
ก็มาหาแม่ที่ตลาดเมื่อเดือนก่อนลูกชายเพิ่งเข้ารับการรักษา
ติดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะก็ทำงานไม่ได้เพราะว่าติดหนักมาก
เข้ารับการรักษานะคะทีนี้คือถ้าไม่ดื่มหรือดื่มไม่เพียงพอ
จะมีอาการชักเกร็งเป็นตะคริวเลยนะครับแม่ก็เลยสันนิษฐานว่า
นี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ลูกจมน้ำหายไปหรือเปล่า
ไม่ได้มีอะไรเขาก็เล่นกันประจำไงตัวเขาน่ะเล่นกันประจำแต่เขาเนี่ยเขาคิดว่าเขาก็โดดไปนะเขาบอกมันไม่เป็นไร ใช่เขาก็พูดประจำ
แม่มันจะมาตายอะไรบอก
ระวังน้ำจืดนะเนาะ ช่วงที่น้ำมันจะจืดเนี่ยมันก็จะต้อง มันจะเป็นอย่างนี้ทุกปีมีคนตายทุกปี คุณแม่ก่อนหน้านี้
ไม่มีนะ ธรรมดาเราจะมีเส้นสังหรณ์นะเราจะมีอะไรเราจะบอกลูกอย่าไปนะ
อย่างนี้อย่างนั้นแต่ว่าเที่ยวนี้ไม่มีนะมีแต่ว่าเขาถอยรถมา
แล้วแล้วมันบอกให้เขาไปคืนไปคืนเถอะแล้วก็ไปคืนเมื่อสามวันเนี่ยไปคืนแล้วก็บอกแม่ผมไม่มีอะไร
อีกครั้งนะผมสบายใจแล้วผมไม่มีอะไรที่ห่วงแล้ว
สามวันเองก็อยากจะเจอให้เขาขึ้นขึ้นมา
ให้ร่างเขาลอยขึ้นมา จะได้ หมดห่วงหมดอะไรไป
คือตอนนี้เรายังใช้คำว่าเป็นผู้สูญหายนะคะเพราะว่ายังไม่เจอ
แต่คุณแม่ก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราในลักษณะแบบทำใจ
นี่คือในออฟผู้สูญหายที่จมลงไปในน้ำอะนะ แม่ก็ทำใจในลักษณะที่ว่า ครับ
ถ้าจมน้ำเสียชีวิตอะกระแสน้ำก็น่าจะพัดร่างลูกชายออกจากท่าน้ำ
แล้วก็ลอยขึ้นมาที่ต่อหม้อสะพานมอเตอร์เวย์จุดข้ามสะพานจุดข้ามแม่น้ำบางปะกง
คือส่วนใหญ่ถ้ามีศพลอยก็จะลอยไปติดต่อหม้อตรงนี้
อันนี้คุณแม่บอกนะคะคุณแม่ก็เหมือนกับทำใจว่าลูกก็อาจจะเสียชีวิตอะ
สาราท่าน้ำตรงนี้ก็เป็นจุดที่เขาใช้เป็นสถานที่ลอยอังคารบ่อย
โครนใต้น้ำก็จะมีเศษเท่ากระดูกมีกระดูกของผู้เสียชีวิตเยอะ
แม่ก็เลยบอกว่าก็ไม่คิดว่าลูกจะมาเสียชีวิตตรงนี้
แต่ลูกชายก็ชอบเล่นน้ำตรงนี้เป็นประจำก็บ้านก็อยู่ใกล้แถวนี้ค่ะ

ล่าสุดช่วงค่ำเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าขอยุติการค้นหาชั่วคราว
น้ำสูงน้ำเชี่ยวค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค้นหาอีกทีนะคะ
ก็หวังว่าน่าจะเจอ